คุณผู้ชมการแต่งงานปกติเขาแลกอะไรแทนใจ

มาดูคู่นี้แลกงูค่ะ
งูแลกงูจริงนะคะ
เขาบอกว่าเป็นของแปลกจริงเป็นประเพณีที่นิยมปฏิบัติกันของชาวจีน
เขาบอกว่าคู่บ่าวสาวคู่นี้เนี่ยอยากจะใช้สัญลักษณ์สิ่งนี้
เป็นการสื่อความหมายถึงความรักที่ซื่อสัตว์
แต่ก็ยังเป็นมีความมงคลอยู่นะเพราะว่าเป็นงูหลามทองค่ะ
เขาอื้อนั่นพันคอหรือเปล่า โอ้ยตายแล้วไม่ได้คล้องมาลัยนะคะ พันคออยู่ค่ะ
นี่เป็นวินาทีที่คู่บ่าวสาวเขาแลกงูหลามทองสายพันธม่าในพิธีแต่งงาน
จัดขึ้นศุกร์ที่ผ่านมานี้เองนะคะที่เมืองจีลินประเทศจีน
คือในคลิปเนี่ยเจ้าสาวหยิบงูหลามทองเพศเมียน้ำหนัก สิบห้า กิโลกรัมก่อน
เอามาคล้องคอเจ้าบ่าวจากนั้นเจ้าบ่าวก็ตอบรับแต่โดยดีด้วยการ
นำงูหลามทองเพศผู้น้ำหนัก ยี่สิบเก้า กิโลกรัมมาคล้องคอเจ้าสาว
แล้วทั้งคู่ก็สวมกอดกันซึ่งงูสองตัวก็ม้วนตัวเข้าหา
กันคล้ายกับว่ามันกำลังโอบกอดคู่บ่าวสาวอยู่ด้วย
เออก็ไม่ต้องอบกอดกันแน่นเนอะหมายถึงงูอะนะ
แล้วยังไงก็คือต้องเลี้ยงดูงูไป

เช่าไหมเช่างูมาไหมหรือว่าขอยืมมา
คือเจ้าบ่าวเขาบอกว่าตั้งแต่เด็กเนี่ยเขาเป็นคนรักสัตว์
ทีนี้พอโตขึ้นเขามีโอกาสในการทำงานองค์กรคุ้มครองสัตว์ค่ะ
แล้วก็ไปเจอเจ้าสาวที่นั่นเขามีเรื่องราว
ไปเจอเจ้าสาวที่นั่นซึ่งทั้งคู่เนี่ยรักสัตว์ด้วยกันทั้งคู่
ก็เลยตัดสินใจใช้งูหลามทองนี่แหละ
ที่จะเป็นสัญลักษณ์ของความรักแล้วก็ความซื่อสัตว์แทนแหวนแต่งงาน

ทำไมต้องเป็นงูล่ะ

ตกตื่นค่ะแขกวิ่งกระเด็นเลยค่ะไม่แล้วคือ
ถ้าเกิดเขาหิวขึ้นมาทำไง คือ
จังหวะแบบว่าสวมกอดกันใช่ไหมแล้วงูก็ม้วนตัวเข้าหากันเหมือนจะกอดกัน
น้ำหนัก๒๙กิโลกรัมคุณไหวไหม
แล้วคล้องอยู่ที่คอด้วย เขาน่าจะเลือกมาแล้ว